ผู้ที่พุ่งล้มยอดเยี่ยมตลอดการของวงการฟุตบอลค่ะ

อดีตจอมทัพทีมชาติบราซิลในศึกฟุตบอลโลก สองพันสอง ค่ะ
เป็นเกมที่บราซิลพบกับตุรกี
แม่เมื่อสักครู่ลูกฟุตบอลมันมาโดนที่ต้นขา
แต่อาการนี่โอ้โหกลิ้งเหมือนกับโดนที่ใบหน้าเต็ม

มีแอบเหลือบมองกรรมการนิดนึงด้วยว่าเอ๊ะเห็นหรือเปล่าที่พู
เป็นการแสดงละครนะเออ ลีลาไม่แพ้กันนะคะ
คนแรกกับคนที่สองเอามือกุมหน้ามันไม่ได้โดนอะไรที่หน้านะ
อีกหนึ่งคนค่ะที่ต้องให้รางวัลในการพุ่งล้มเหมือนกัน
เป็นนักเตะทีมชาติชิลีรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีค่ะ
ลีลาก็เหลือรับประทาน

ดูสิ ต้องดูภาพชัดนะคะ
เอามือเพื่อนมาตบหน้าตัวเอง
แล้วก็ลงไปนอนกองกับพื้นเหมือนกับ

ซึ่งเกมนี้ก็เกิดขึ้นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
ส่วนนักเตะพุ่งล้มในยุคปัจจุบัน
หลายสำนักเขายกว่าคนนี้รางวัลออสการ์จอมพุ่งล้มต้องยกให้เขาค่ะ
ส่วนช็อตพุ่งล้มที่เอามาให้ดูนี้นะคะ